ข่าวที่เราตามมาตั้งแต่ช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเขามาแจ้งให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้
และเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รู้ว่าเพื่อนชายของเขา
ที่ไปเที่ยวเล่นกันที่น้ำตกห้วยแก้วที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
หายตัวไปในสภาพที่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้า
ทีนี้ครับหายไปตั้งแต่ช่วงเย็น
สักประมาณหกโมงเย็นของวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดกรกฎาคม
คืนของวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมก็มีการออกตามหาในป่าแห่งนี้
เช้าของเมื่อวาน สิบสอง กรกฎาคมก็ตามหาในป่าแห่งนี้
จนกระทั่งวันนี้เปิดปฏิบัติการอีกครั้ง
ในช่วงเช้าก็ตามหากันอยู่นะครับ
ก็ต้องย้อนเหตุการณ์สักนิดหนึ่งนะฮะ
กรณีที่ชุดปฏิบัติการทำการค้นหานายโกวิทมังคลาช
หรือว่าบอสอายุยี่สิบสองปีที่หายตัวไป
หลังเดินทางมาเที่ยวน้ำตกห้วยแก้วพร้อมกับนายวรพฤษ
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
แล้วนายวรพฤษก็เข้าแจ้งความกับตำรวจและเจ้าหน้าที่ป่าไม้
บอกว่านายโกวิทหรือบอสหายตัวไป
วิ่งไปตามคนที่แอบถ่ายคลิปตอนที่นายโกวิทแก้ผ้าอยู่
ไม่ได้สวมเสื้อผ้าอะไรเลยนะครับ
แล้วหลังจากนั้นก็หายตัวไปเลย

ในการเปิดปฏิบัติการปูพรมค้นหาในรัศมีสองกิโลเมตร
จากจุดที่คาดว่านายบอสหายไป
เมื่อวานไปตามเส้นทางต่างนะคุณ
ถ้าคุณคิดแผนภาพของทางน้ำตกห้วยแก้วอะไรนี้ออกนะ
ก็จะเห็นว่าน้ำตกห้วยแก้วมันก็กลายเป็นลำทาน
ที่ถ้าเดินขึ้นไปข้างบนจะเจอน้ำตกวังบัวบาน
เดินขึ้นไปข้างบนอีกนิดนึงจะเจอน้ำตกมณฑาธาน
มันก็เป็นลำทานมาต่อเนื่องกัน
แล้วก็จุดที่เป็นน้ำตกคือมันมีโขดหิน
ใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นน้ำตกสามน้ำตกนี้
เจ้าหน้าที่ชุดแรกก็เดินจากสะพานขาวก็คือเป็นที่จอดรถ
ขึ้นไปถึงน้ำตกมณฑาธาน
ชุดที่สองนะเดินย้อนคุณย้อนอีกฝั่งน้ำตกมณฑาธาน
เดินลงมาถึงสะพานขาวและชุดที่สามนะก็เดินแบบโอ้โหหลายจุด
ทั้งจุดสะพานขาวจุดผาเงิบแล้วก็ทั้งน้ำตกวังบัวบาน
แล้วก็เดินลงมาที่น้ำตกห้วยแก้ว
เส้นทางในการเดินค่อนข้างยากลำบาก

แล้วก็คุณดูว่าเจ้าหน้าที่ก็พยายามสอดส่องลงไป
ในจุดที่บางทีมันเป็นที่สูงชันเนี่ย
ว่าบอสจะตกลงไปที่นั่นหรือเปล่า
เมื่อวานหากันมาทั้งวันเจอแค่นี้ครับ
กางเกงและรองเท้าของบอส อยู่ห่างจากสะพานขาวเนี่ยประมาณ สามร้อย เมตร
นี่คือจุดที่เจอกางเกงขาสั้นสีเข้มแล้วก็รองเท้าแตะข้างหนึ่ง
และหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่พบรอยเท้าสามรอย
ตรงป่าห่างจากจุดที่หายไปประมาณสองกิโลเมตร
แต่เมื่อวานเจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นรอยเท้าใหม่
แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นรอยเท้าของบอสหรือเปล่า
และนี่ฮะสุนัขดมกลิ่นก็ออกปฏิบัติการทั้งวันเหมือนกัน
เมื่อวานยุติการปฏิบัติงานหนึ่งทุ่ม นะฮะยุติไว้ชั่วคราว
แม่ของบอสเนี่ยโอ้โหมาจากจังหวัดตราดนะฮะเดินทางมาที่เชียงใหม่
ก็มาตะโกนเรียกชื่อลูกอยู่ในป่าแห่งนี้ด้วยใจจดใจจ่อ
อยากให้เจอตัวลูกเร็วนะฮะแม่ก็เดินไปจุดทูบ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้เจอลูกชายนะครับ
ปรากฏเมื่อวานยุติการค้นหาช่วงเย็น
เจ้าหน้าที่ก็บอกแม่บอกว่าเดี๋ยววันนี้เช้าจะค้นหาอีกที
ส่วนแม่นะแม่ไปขอข้อมูลจากทางเครือข่ายมือถือนะ
ว่าโทรศัพท์ของลูกลูกใช้เส้นทางอะไรตรงไหนบ้าง
ให้แม่ไปขอและเดี๋ยวเจ้าหน้าที่อีกโอ้โห

เช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ออกค้นหาต่อนะครับ
ลักษณะทวนเข็มนาฬิกากระจายเป็นวงรอบเลย
รวมไปถึงใช้สุนัขดมกลิ่นออกค้นหาอีกหนึ่งวัน

แม่ของน้องบอสก็มาติดตามการค้นหาด้วย
วันนี้ก็ยังจุดทูบจุดเทียนขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าป่าเจ้าเขา

เพื่อให้คุ้มครองปกป้องลูกของเธอนะครับ
แต่คุณผู้ชมฮะปฏิหารไม่มีจริงนะครับ

เจ้าหน้าที่พบศพของบอสโกวิทแล้ว

ห่างจากสะพานขาวไปประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย เมตร
จริงเมื่อวานเจ้าหน้าที่ก็บอกพยายามค้นหาโดยรอบตรงนี้แล้วนะ

แต่ว่าเมื่อวานไม่เจอ ไม่เจอครับแต่วันนี้นะฮะ ศพโผล่ร่างโผล่นะฮะ

ก็ตอนนี้กำลังเร่งนำอุปกรณ์ลงพื้นที่
เพื่อที่จะกู้ร่างของนายโกวิทออกมาจากจุดที่พบร่าง
เมื่อกี้เห็นใช่ไหมฮะสภาพของนายโกวิทนะครับ
ก็ตกลงไปลักษณะท่อนล่างไม่ได้ใส่อะไร
ใช่ค่ะแต่ท่อนบนเหมือนสวมเสื้อสีน้ำเงิน
นะครับนั่นคือศพที่เจอน้องแล้วนะฮะ
ส่วนสาเหตุนะครับที่น้องเสียชีวิต
หรือว่าไปอยู่ตรงจุดนี้ได้อย่างไรเนี่ย
ยังสรุปไม่แน่ชัดนะคุณนะขอให้ได้กู้ร่างขึ้นมาก่อนนะครับ
ก็ต้องตรวจสอบตามร่างกายมีบาดแผลอะไร
ตกลงไปหรือไม่หรือถูกทำร้ายร่างกายหรืออะไรกันแน่นะครับ
แต่ทีนี้ในเรื่องของคดี พนักงานสอบสวนสพภูพิงราชนิเวศ
ก็ต้องสอบปากคำนายวรพฤษเพื่อนของบอส
ซึ่งพากันเข้าป่าเข้าน้ำตกห้วยแก้ว
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมตอนเย็น
แล้วก็อ้างว่าบอสเนี่ยตามคนที่แอบถ่ายคลิปนะฮะ
วิ่งหนีเข้าไปในป่าแล้วบอสวิ่งตามไปโดยไม่ได้สวมเสื้อผ้าอะไรเลย
นี่คือคำให้การของนายวรพฤษตอนต้นเนี่ยนะครับ
ทีนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบนะโทรศัพท์มือถือของบอสอีกครั้ง
ถูกทิ้งไว้ที่ห้องพักว่ามีความผิดปกติอะไรหรือไม่
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดทั่วเมืองเชียงใหม่แหละนะฮะ
บอสออกมาจากห้องพักไปไหนอะไรอย่างไร
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ
เบื้องต้นนะครับก็มีข้อมูลว่านายวรพฤษ
ซึ่งเข้าป่าไปกับนายบอสหรือว่านายโกวิท

และตอนนี้นายวรพฤษยังให้การวกวนในบางอย่างอยู่นะครับ
ก็ต้องรอทางตำรวจในการสอบปากคำนะครับ
แต่ว่าอัปเดตล่าสุดก็คือพบเป็นศพ
แสดงความเสียใจกับแม่ของบอสด้วยนะครับ
บอสอายุน้อยอยู่เลยยี่สิบสองปีเท่านั้นเอง
ซึ่งตอนนี้ตรงทางขึ้นป่าบริเวณจุดที่พบศพ
ตำรวจสนภูพิงเขาก็เอาเชือกมากั้น
แล้วก็ห้ามคนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปรวมถึงนักข่าวก็ให้อยู่ด้านนอกด้วยนะคะ
ก็ต้องรอกู้ร่างของบอสออกมาจากป่าตรงนั้นให้ได้นะครับ
ตรวจสอบชนะสูตรอีกทีว่ามีบาดแผลหรือมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชม